สวัสดีครับ อัปเดตกันแบบรายวันเลยนะครับ กับความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย เพราะว่าเรามีนัดกันนะครับ กับเกมสำคัญในวันที่ ห้า กันยายนนี้ไทยจะเจอกับเวียดนามครับ
ความเคลื่อนไหวการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้ายกลุ่ม G นะครับ
ทีมชาติไทยครับจะลงสนามเจอกับเวียดนามในวันที่ ห้า กันยายนนี้โดยทางอากิรานิชิโนนะครับ
จะเรียกนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
จะไม่ได้มีกำหนดการเก็บตัวที่แยกจากทีมชุดใหญ่แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา
ขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ในรายชื่อชุดแรกด้วย
เพื่อให้นักเตะกลุ่มนี้ครับได้มีโอกาสฝึกซ้อมและคุ้นเคยกับระบบ
นี่ก็ถือว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมชุดใหญ่ด้วยนะครับ
โดยการประกาศรายชื่อผู้เล่นเข้าแคมป์เก็บตัวนั้น
จะประกาศในช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับ
จากการคาดการณ์นะฮะก็มีหลายคนด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นสุปโชคสารชาติของบุรีรำยูไนเต็ด
แล้วก็ปีสุพนัทเหมือนตาของบุรีรำยูไนเต็ดด้วย
นอกจากนี้ก็มีอานนท์อมรเลิศศักดิ์ของแบงคอกยูไนเต็ด

จากชนบุรี เอฟ ซี และเอกณิตปัญญาของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ไปดูความขึ้นไหวของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับ

ก็นำมาโดยไซมอน แม็กเมเนมี่นะครับ
คุณซื้อชาวสก๊อตแลนด์ของทีมในประกาศ ยี่สิบสี่ ผู้เล่นชุดแรก
ที่จะเปิดสนามเกโรร่าบูกาโนทั้งสองเกมในศึกคัดบอลโลกโซนเอเชีย
ที่จะพบกับมาเลเซียในวันที่ห้ากันยายนและทีมชาติไทย
ในวันที่ สิบ กันยายนออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

ก็นำมาโดยทางด้านสเตฟาโนลิลิพาลีนะครับ

เป็นกองกลางคนสำคัญที่เคยค้าแข้งในลีกสก๊อตแลนด์มาแล้ว
แล้วก็มีวิกเตอร์อิกโบเนโฟกองหลังเชื้อสายไนเจรีย
จากพิธีทีระยองรวมไปถึงอิรฟานบาสดิม
อดีตผู้เล่นชมบุรีเอฟซีที่กลับมาติดทีมชุดนี้อีกครั้ง
โดยผู้เล่นอินโดนีเซียชุดนี้น่าสนใจครับ
เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากสมัยอาเซียนคลับอยู่หลายตำแหน่งด้วยกันนะครับ
ทางทีมงานโค้ชเนี่ยจะตัดรายชื่ออีกหนึ่งคนนะครับ
เพื่อส่งชื่อให้กับทาง เอ เอฟ ซี ต่อไปครับ
ทีมชาติไทยจะเปิดสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตต้อนรับเวียดนามไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
ถ่ายทอดสดให้เชียร์กันอย่างจูใจในวันที่ห้ากันยายนนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
ซึ่งเรื่องของบัตรอย่างที่ทราบกันเต็มหมดแล้วนะครับ
ที่นั่งเนี่ยที่ขายกันเนี่ยหมดแล้วจองเต็มหมด
แล้วก็ยังเหลือที่นั่งของทางฝั่งแฟนบอลเวียดนามที่ถูกแบ่งไปก็สักประมาณ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ที่นั่งนะครับคุณผู้ชมครับ